เพื่อไปตรวจค้นเกี่ยวกับเรื่องของหลักฐานที่ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาร้องมายังเจ้าหน้าที่หน่วยต่าง

นำโดยพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นประธานคณะทำงานเฉพาะกิจตรวจสอบผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
เสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลราคาเกินกว่าที่กำหนด เอาไว้ในสลาก
คือที่เดินทางไปเนี่ยก็สืบเนื่องมาจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ได้ร้องเรียนนะแจ้งความกับทางตำรวจปคบ ว่าพบผู้ให้บริการผ่านแพลตฟอร์มขายสลาก
ก็คือกองสลากพลัสมีพฤติการขายสลากเกินราคาและมีจำนวนสลากมาก
ซึ่งคาดว่าเกิดจากการกว้านซื้อเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
นอกจากนี้ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลยังยืนยันว่ากองสลากพลัส
ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายเข้าไปเกี่ยวข้อง
ส่วนการที่กองสลากพลัสอ้างว่าเป็นการจำหน่ายสลากในราคา แปดสิบ บาท
ไอ้ที่เหลือส่วนเกินเนี่ยเป็นการคิดค่าบริการเพิ่ม นะเป็นค่าสนับสนุนเว็บไซต์ ค่ะ
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายฐานความผิดใดบ้าง
การมาตรวจค้นตรงนี้ก็มีหมายค้นจากศาลมานะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งในช่วงเวลาการตรวจค้นนี่ฮะมันก็จะมีช่วงที่ทาง ฝั่งของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
แต่ทางกองสลากพลัสเนี่ยบอกว่าทุกใบเนี่ยมันมีบาร์โค้ดของกองสลากพลัส
มันเป็นระบบที่นำเข้าระบบแล้วก็ปิดบาร์โค้ดทันทีไปแล้ว
ถ้าจะตรวจสอบเนี่ยคือมันโอ้โหต้องเอามาสแกนใหม่กันหมดเลยอะ
ก็ต้องดูก็ต้องเอามาดูตัดด้วย
ที่ไม่ให้เพราะไม่ต้องการให้เขาตัดโควต้าเขาใช่ไหม

ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าท่านดูในไฟล์ผมเนี่ย

แต่ถ้าเกิดท่านจะตัดโควต้า ผมก็ต้องเรียนตรงว่าก็ต้องสแกนใหม่ พลตำรวจโทประจวบ
ผู้ช่วยพบตรบอกว่ากองสลากพลัสไม่ได้รับสิทธิ์ให้จำหน่ายลอตเตอรี่
ครับแต่รับซื้อมาจากบุคคลอื่นไปขาย
ต่อในราคาที่เกินกว่ากฎหมายกำหนด และเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางการเงินต่างๆด้วยนะครับ
ตรวจค้นเพื่อตรวจสอบถึงสลากที่

ให้เข้ามาเก็บรวบรวมหลักฐานต่างในส่วนที่เกี่ยวข้อง

ในการโฆษณาชวนเชื่อการหลอกจะเป็นลักษณะการหลอกลวงพี่น้องประชาชน

ขณะที่พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
กล่าวถึงการที่ไปแจ้งความกับตำรวจปคบให้ตรวจสอบ
ฟอร์มขายสลากินแบ่งออนไลน์
แพลตฟอร์มเนี่ยเนื่องจากพบว่าเป็นการกว้านซื้อสลาก
ที่ระบุว่ารับซื้อมาเกินกว่าแปดสิบบาท
แต่เอามาขายแปดสิบบาทซึ่งตามความเป็นจริง

ขายแปดสิบนี่มันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
แต่มาบวกเป็นค่าบริการจึงอาจเข้าข่ายหลอกลวงประชาชน
ทั้งนี้สำนักงานสลากไม่เกี่ยวข้องกับกองสลากพลัสและ

และการขายสลากของแพลตฟอร์มดังกล่าว
ที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยผู้ซื้อต้องอายุ เกินยี่สิบปีนะฮะ

เพราะถ้าเกิดว่าไปซื้อจากทางแอปพลิเคชันเป๋าตังค์
ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
คือจะมีการระบุยืนยันตัวตนผ่านบัตรประชาชนก่อน
ถึงจะซื้อได้ผ่านแอปพลิเคชันผ่านแอปเป่าตังค์
แต่พอมาซื้อผ่านแอปอื่นเนี่ยอย่างกองสลากพลัสเนี่ย
ทางพันโทหนุนบอกว่ามันก็ไม่สามารถที่จะจัดการเรื่องของ
ห้ามเยาวชนในการซื้อขายสลากได้ ณวันนี้ที่กองสลากพลัสนี้มีทั้งหมดเกือบเกือบสิบเอ็ดล้านใบ
จะเก็บข้อมูล ย้อนหลังมาจะดูว่าเป็นสลากของใคร เราจะตัดโควต้าทั้งหมด ยืนยันนะครับ
ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยแล้วไม่ต้องมาประท้วงที่สำนักสลาก
เพราะชัดเจนว่าเป็นเล่มขายส่ง
ไม่มีทางที่จะเป็นขายเป็นใบ
เรามีกติกาอยู่แล้วว่าท่านห้ามขายส่ง
ทุกคนรู้เพราะฉะนั้น สิบกว่าล้านใบผมว่าได้เยอะนะครับ
จำนวนคนที่จะถูกตัดโควต้า
กินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลพรุ่งนี้นะฮะ

มีสลากที่จำหน่ายไปเนี่ยสิบเอ็ดล้านใบ

เดี๋ยวจะฟังคุณน็อตกองสลากพลัสชี้แจงนะฮะ

ใช่มีการไลฟ์จริงก็ไลฟ์ชี้แจงเรื่องนี้แหละค่ะ
พูดไปพูดมาอ้าวตั้งพักการเมือง

การธุรกิจสีเทาที่ไปลงทุนกับ
ผู้ค้าสลากออนไลน์รายหนึ่ง

คนขายหวยกันแล้วกันว่าอย่าหนีนะ

หากินกับสลากออนไลน์
ผมไม่ได้ไปเน้นในเรื่องธุรกิจเขาตรงนั้น

ข้อมูลจากผมไปแล้วนะ อย่าหนีนะ ขณะ
เดียวกันนะฮะ ทางคุณน็อตกองสลากพลัสนะฮะ วันนี้ก็ไลฟ์ชี้แจงเลยนะครับ หลังจากที่
มาตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับทุกผู้ชมครับ ซึ่งก็ต้องรอผลการการตรวจสอบต่อไปนะ เอาเรื่องที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบก่อนคุณน็อตนะครับบอกว่า ลอตเตอรี่ต่างๆที่มาตรวจสอบในวันนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
ได้ไป ไม่กี่ใบมันต้องใช้เวลาในการ ค้นหาอีกแต่ยืนยัน ว่าที่ผ่าน มา ทำทุกอย่างถูกต้อง เขาก็ให้ ทุกอย่างไป ไป ทุกอย่าง
แล้วไม่ได้จำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคาด้วย ข้อแรก
ก็มีการเก็บเอกสารไปหลายอย่างนะครับ ก็ เก็บเอกสารต่างๆไปแล้วก็รวมถึง
แฟลชไดรฟ์รวมถึงข้อมูลอะไรต่างๆไปด้วยนะฮะโดยหน่วยงานทุกหน่วยงานก็เข้ามาตรวจสอบ
ซึ่ง สำหรับผมผมรู้สึกว่าทำไมการเข้ามาตรวจสอบลอตเตอรี่เจ็ดสิบใบมันถึงได้
เก็บอะไรเยอะขนาดนี้นะครับ ก็เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์นะ
เรายังเป็นผู้บริสุทธิ์เรายังยืนยันว่าเราไม่ได้จำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคา นะฮะ
คือวันนี้เนี่ยที่มาเนี่ยเป็นกรณีสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปแจ้งความกับปคบเรื่องขายเกินราคา เรื่องกว้านซื้อ
เรื่องเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีก็ซื้อได้
จากกลุ่ม ธุรกิจผิดกฎหมายที่เข้ามาทางฝั่งคุณน็อต

เนี่ยก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบแล้วก็ได้ชี้แจงไป
เรียบร้อยหมดแล้วต้องรอผลต่อนะฮะ
วันนี้พอแถลงไปแถลงมาท่านผู้ชมครับ
มันมีเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นเลยเพราะว่าคุณน็อตกองสลากพลัส
นี่ฮะ ชื่อพักเปลี่ยน
คือคุณน็อตบอกว่าเป็นความตั้งใจมานานแล้วว่าต้องการทำงานทางการเมือง
เพราะตั้งใจจะเข้าไปแก้ปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพง
ซึ่งมองว่าจะแก้ได้เนี่ยมันต้องผ่านนโยบายทางการเมืองเท่านั้น
วันนี้ไหนก็ไหนก็ขอเปิดเผยเลยแล้วกันว่าไปยื่นจดแจ้งจัดตั้งพรรคการเมืองเอาไว้แล้ว
ตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหกห้าปีที่ผ่านมา
ชื่อพักเปลี่ยนนะฮะสโลแกนก็คือเปลี่ยนเพื่ออนาคตเปลี่ยนได้ถ้ากล้าพอ
ตอนนี้รอสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตรับรองการจัดตั้งพรรคการเมืองเท่านั้น
ถ้ารับรองการจัดตั้งพรรคเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะเปิดแพลตฟอร์มขึ้นมา
ให้ประชาชนเข้ามาแสดงความเห็นเพื่อช่วยกันกำหนดนโยบายของพัก
เน้นให้ประชาชนมีปากเสียงในการแก้ปัญหาสังคม
ปัญหาแรกเลยที่จะทำคุณน็อตบอกก็คือเรื่องลอตเตอรี่นี่แหละ
อยากช่วยเหลือคนขายลอตเตอรี่ที่เข้าไม่ถึงลอตเตอรี่ราคาถูก
เพราะคนที่ได้โคต้าจริงเนี่ยก็ยังผูกขาดอยู่ไม่กี่คน
แล้วหากเดินหน้าทำงานทางการเมืองเต็มที่เรียบร้อย
ธุรกิจอย่างอื่นเดี๋ยววางหมดเดินหน้าทำงานการเมืองอย่างเดียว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
สสคนหนึ่งที่ คือผมคิดว่าประชาชนทุกคนควรจะได้ควรจะเป็นสส
ทุกคนควรจะมีสิทธิ์สสคือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ผู้แทนราษฎรใครก็ควรจะเป็นได้ ถ้าคุณมีคนสนับสนุนมากพอ
อย่างคุณสันทนะไปยื่นหรือว่ามีเรื่อง ถูก เปิดเผยออกมาว่าเออไปรู้จักกับบุคคลที่ชื่อแทนไทยอะไรพวกนี้
ทำธุรกิจสีเทาหรือรู้จักใครก็ตามเนี่ยคุณน็อตบอกว่าบางคนเนี่ยก็รู้จักจริงที่ถูกพาดพิงถึง
แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย ไม่ได้ทำอะไรผิดกฎหมายด้วย อืม
แล้วก็ขอบอกไว้ก่อนว่าจะไม่หนีไปไหนนะฮะเกี่ยวกับคดีความต่างที่เกิดขึ้นในขณะนี้
บอกไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมที่จะถึงนี้ คุณน็อตบอกผมจะไปอังกฤษนะ

วางโปรแกรมไว้แล้วจะไปดูฟุตบอลอังกฤษ

เดี๋ยวพอเห็นไม่อยู่เนี่ยเห็นออกไปเดี๋ยวจะหาว่าหนี

ค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้ยาวค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าไม่ได้แกล้งคุณน็อต
คุณน็อตก็ยืนยันว่าไม่ได้ทำผิดอะไรก็พร้อมจะชี้แจงทุกอย่าง